อะคุณผู้ชมคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะทำงานงานของเขาเนี่ย
เป็นคนปลูกป่าหลังจากนั้นค่ะรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว
ของเก่ามันอยากออกครับปวดท้องค่ะไปหาที่อื้อนะคะ
แล้วเข้าไปในป่าค่ะหลังจากทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วยืนขึ้น
โอ้โหทีนี้หน้ามืดค่ะมองไปด้านซ้ายอ้าวไม่ใช่ทางกลับ
ไปด้านขวาก็ไม่ใช่ทางกลับอีกหาทางกลับบ้านไม่เจอ
เดินวนไปวนมาหลงป่าอยู่สิบชั่วโมงสรุปสุดท้ายเดินออกมาได้เอง
คือหายไปตั้งแต่เที่ยงออกมาในสามทุ่มแล้วนะคะ
พอออกมาได้ค่ะโอ้โหญาติญาติครอบครัวดีใจ
เอาสายสินมาผูกข้อมือหน่อยรับขวัญสักหน่อยครับหายไปตั้งสิบชั่วโมงเนี่ยเนี่ย
เป็นภาพช่วงรับขวัญนะคะวันถัดมานะคะคนที่หายเข้าป่าไป
ชื่อว่าคุณรักษักสมดวงศรีเป็นคนงานปลูกป่าค่ะ
ที่จังหวัดบุรีรำเดินหลงป่าอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
พื้นที่บ้านระหอกยาวตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันเสาร์นะคะ
เจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งจากบรรดายญาติญาติ
ก็ออกไปเลยค่ะไปตามหาพร้อมด้วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมนะคะ
หาตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่มสรุปสุดท้ายเจอตัวนะคะ
ออกมาจากป่าสภาพปลอดภัยด้วย
เขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุ
ไปทำงานกับเพื่อนไปรับจ้างปลูกป่า
หลังจากพักกินข้าวเที่ยงเสร็จปวดท้องขึ้นมา
ชวนเพื่อนอีกคนไปปลดทุกข์ในป่า
และหลังจากนั้นตะโกนบอกให้เพื่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนฆ่ายังไม่เสร็จ
พอตัวเองปลดทุกข์เสร็จเรียบร้อยลุกขึ้นเขาบอกหน้ามืดเลย
หันไปทางเดิมจำได้ว่าเดินมาทางนี้
หันไปทางเดิมไม่เห็นทางทำไมมันกลายเป็นป่าไปหมดเลย
รู้สึกเหมือนมีอะไรมาบังตาไว้
และในจู่ในขณะที่คิดว่าอะไรมาบังตาไว้
เห็นแสงสว่างวาบขึ้นมาจากทางหนึ่ง
เขาก็เลยอะเดินไปตามแสงสว่างนี่แหละ
เดินไปเรื่อยกลับพบว่ามันไกลออกไปอีกไกลออกไปอีก
และสรุปสุดท้ายก็วนกลับมาที่เดิมที่ตัวเองอืดอะ
สุดท้ายแล้วแน่นอนแล้วหลงป่าตะโกนเรียกเพื่อน
ก็ไม่มีใครได้ยินเดินไปเดินมาค่ำพอดีค่ะ
นอกจากนี้เขาเล่าเรื่องลี้ลับด้วยนะ
เขาบอกว่าช่วงที่เขาเดินเหนื่อยมากแล้ว
เขานั่งพักค่ะ ได้ยินเสียงเพลงไทยเดิม
ดังเบาเป็นระยะหลอนนะเออในป่า
ในป่าแล้วเขาก็เลยโอ้โหตั้งจิตอธิษฐานเลย
กำดินกลางป่าขึ้นมายกวางกลางศีรษะ
ธิษฐานขอแม่พระธรณีช่วยผมด้วย
ไปฟังเสียงเขาค่ะ ครับ ผมก็ได้นี่แหละ ดิน ใส่หัวแล้วผมก็อธิษฐานพอ คิดยังไงครับพี่
สักหน่อยก็เห็นทางออก กลับบ้าน ก็บอกขอให้ได้กลับบ้านกันอะไรผมก็พูดไป อธิษฐานอธิษฐานว่าอะไรตอนนั้น แล้วดินที่เอาดินใส่หัวนั่นคืออะไรครับพี่เป็นพิธีอะไรอะ แม่ธรณีครับ ที่ผมใส่ ได้เห็นทาง
กลับบ้านนี่ก็เราก็มาเจอขวดน้ำนี่แหละ นี่ดูสิ เขาบอกว่าหลังจากที่หายังไงก็หาไม่เจอทางกลับบ้านเนี่ย
กำดินขึ้นมากลางศีรษะแล้วก็บอกขอแม่พระธรณี
เจอทางเลยออกมาได้เลย
แม่ค่ะแม่คือชื่อคุณแมวเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าหลังจากทราบข่าวว่าลูกหายไปเป็นห่วงมาก
ภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ให้ได้รับอันตราย

บอกว่าเคราะห์ดีมากเลยที่ไม่ติดแบบข้ามวันข้ามคืนนะ
เดี๋ยวจะหาไม่เจอเดี๋ยวจะอิดโรย
เห็นแต่ในข่าวเพิ่งมาเจอกับคนในครอบครัวนี่แหละ
แต่ออกมาได้ก็ดีใจผูกแขนรับขวัญกันไปค่ะ
พักนี้คนคนหลงป่าเจอเรื่องแปลกเยอะเหมือนกันเนอะ